เลือกแยกกันไปเลยนั้นการคำนวณมันก็เลยจบในตัวทั้งสองอัน
ยุ่งยากขนาดที่ว่าถึงกับมีสูตรคำนวณออกมาหลายสูตร นะครับ

แล้วก็มีปัญหาว่าตกลงแล้วจะใช้สูตรคำนวณแบบไหน
กกตเองก็ดูเหมือนว่ายังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นแบบไหน ผมก็เลยแต่ขออธิบายว่าก็ต้องกลับไปดูขั้นตอนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับ

คือระบบเลือกตั้งเนี่ยเป็นระบบสัดส่วน
หมายถึงว่าพรรคการเมืองจะได้สสตามสัดส่วนคะแนนนะครับ
เช่นถ้าเกิดได้ คะแนนทั้งประเทศ สิบเปอร์
ก็แปลว่าพรรคนี้จะได้สส สิบเปอร์เซ็นต์ ของสสทั้งหมด ห้าร้อย คน
เอาละงั้นขั้นที่หนึ่งคือก็ต้องหาจำนวนคะแนนเสียงต่อจำนวนสสหนึ่งคนให้ได้ก่อน
วิธีการก็เอาคะแนนทั้งหมด นะครับที่มีการเลือกกัน
นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม มาเอางดออกเสียงออกเอาบัตรเสียออก
ก็มี คะแนนรวมทุกพรรคหักบัตรเสียงงดออกเสียง
คือ สามสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน

พรรครักท้องถิ่นไทยพรรครักธรรมและพรรคอนาคตไทย

เพราะว่าเมื่อเขาไม่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
เขาก็ไม่มีสัดส่วนที่จะได้ไง
แล้วจากนั้นก็เอาห้าร้อยคือจำนวนสสทั้งหมด

คำถามว่าทศนิยมใช้กี่ใช้กี่ตำแหน่ง นะครับ
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ

ในกรณีที่มีเศษให้ใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่ง ดังนั้น

นี่ขั้นต่อไปก็ คือการเอาตัวเลขตรงเนี้ย

เอาไปหารคะแนนของแต่ละพรรค

ผลลัพธ์ที่ได้คือสสพึงมี

ทุกคนทำมากี่สูตรก็แบบเดียวกันหมด

หลายสูตรคำนวณลืมหักลบ พรรค
เมื่อได้จำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคแล้วใช่ไหม
ขั้นต่อไปก็ดูว่าพรรคนั้นได้สสแบ่งเขต

พรรคนั้นก็จะไม่ได้สสแบบ บัญชีรายชื่ออีก ก็คือนี่นี่
คือกรณีนี้ก็คือเกิดกับพรรคสองพรรคนะครับ
คือพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชาติ
ผลลัพธ์คือจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคจะได้รับในขั้นต้น

ไอ้ตัวเลขของสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคจะได้เนี่ย มันอาจจะไม่ถึง
ร้อยห้าสิบ หรืออาจจะเกิน ร้อยห้าสิบ
ถูกไหมฮะ มันไม่พอดีเป๊ะไงทำให้มันยุ่งยากตรงนี้

เขาบอกว่า วงเล็บสี่นะครับของมาตราที่แปดนะครับ
ให้จัดสรรให้พรรคการเมืองตามผลลัพธ์เมื่อกี้

คือถ้าหากจัดสรรแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะไปวงเล็บหกนะครับ
ถ้าจัดสรรแล้วเกินหนึ่งร้อยห้าสิบก็ไปวงเล็บเจ็ด อะ

ก็ให้พรรคการเมืองที่มีเศษจากการคำนวณมากที่สุดเนี่ย
รับจัดสรรตามลำดับไปทีละหนึ่งคน

เอาเศษมาเรียงกันครับใครเศษใหญ่สุดก็ไล่ไปลำ
ตามลำดับ นะครับ
จนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
กรณีที่ สอง ครับวงเล็บ เจ็ด คือ
จัดสรรแล้ว เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
กรณีนี้นะครับ วิธีการก็ดำเนินการปรับ
ไอ้ที่เกิน ร้อยห้าสิบ ให้เหลือ ร้อยห้าสิบ
ทีนี้คำถามคือแล้วตกลงเนี่ย

จัดสรรตามขั้นตอนแล้วเนี่ย

นั่นคือไม่มีการจัดสรรให้เศษอีกแล้ว
แต่ต้องมาปรับลดให้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ

สูตรที่ออกมาว่าพรรคเล็กได้คิดคำนวณยังไง

แทนที่จะจัดสรรให้จำนวนเต็มก่อน
เช่น พรรคนี้ได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ดแปด คน

ไว้ดูตอนว่ามันขาดร้อยจากร้อยห้าสิบหรือเปล่า ใช่
ไหมครับถ้าขาดจากร้อยสิบขึ้นมาวัดเศษกันว่าใครเศษเหลือใหญ่กว่า

พอมีสส บัญชีรายชื่อที่จะได้ในเบื้องต้น

เขาก็เอาจำนวนเนี้ยมันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ว่าง่ายๆคือจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคจะรับจากการคำนวณคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
มีจุดทศนิยมนะฮะเขาก็ทำให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเหลือ ร้อยห้าสิบไง
พอย่อลงมาเหลือห้าสิบปุ๊บ แล้วค่อยๆจัดให้จำนวนเต็ม
ผลลัพธ์ของวิธีการทำแบบนี้คือว่าทำให้มีจำนวนว่างอยู่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ที่นั่ง
เพราะว่าไอ้ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยพอย่อเหลือร้อยห้าสิบปุ๊บเนี่ยนะครับ
มันก็จะเป็นตัวเลขซึ่งมีจำนวนเต็มและทศนิยมนะครับ
เขาก็เอาจำนวน เต็มเนี่ยจัดให้ก่อน
และผลลัพธ์คือจะมีได้ประมาณสัก ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า อะไรแบบนี้
ก็เลยมี เข้ากรณีไม่ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คน
ทำยังไงครับ ก็มาดูเศษเงินไล่ไปเลย ยี่สิบสอง ก็เลยลงไปถึง พรรคอันดับ ยี่สิบเจ็ด เลย
ถามว่าผิดใช่ไหมผิดครับอันนี้คือว่ากันตามกฎหมาย นะครับ
ไม่ใช่เรื่องความเห็น ว่าควรให้ไม่ควรให้
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการควรให้ไม่ควรให้
เรื่องนี้คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้
กกตเขายังไม่ได้ผิดนี่ เขาแค่ยังไม่ยอมบอกออกมาว่าที่ถูกคืออะไร
เพราะที่ไปคำนวณอยู่ตอนนี้คือใครคือสำนักข่าวต่างๆนะ
ซึ่งซึ่งมีทั้งถูกและผิด
นะครับ ก็ในเมื่อจำนวนขั้นต่ำเนี่ยมัน จะได้สส
ใช่ไหมฮะ ก็ต้องให้พรรคซึ่งเขาได้ถึงตรงนี้ นะครับ
โดยเอาคะแนนนี้ไปหารก็ได้สสออกมา ถูกไหมครับ
ถ้ามันขาดอยู่แหละถึงค่อยเอาเศษขึ้นมาเติม
ถูกไหมครับไอ้การที่ ไปคำนวณจนกระทั่งพรรค
ซึ่งได้สสต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คะแนนเนี่ย
ได้สส ทั้งทั้งที่พรรคใหญ่เขายังได้ไม่เต็ม
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คะแนน ห้าสิบเจ็ด คะแนนเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องซึ่งประหลาดอยู่แล้วในการคำนวณโดยเหตุและผล
ว่าง่ายๆคือแต่ละพรรคจะได้สสตามคะแนน
ทุก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คะแนนจะได้สสหนึ่งคน
อันนี้เราจะเห็นด้วยหรือไม่นะ
แล้วควรเห็นใจพรรคเล็กหรือเปล่า

แต่นี่เราว่ากันตามกติกา นะครับ
กติกาที่เขียนไว้ว่า เป็นอย่างนี้